คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่นะคะ
ในพื้นที่หนองบัวลำพูบอกว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ปล่อยผ่านนะ
เขาก็กำลังดูอยู่นะในโลกออนไลน์น่ะที่มีคนแอบอ้างตัวว่าเป็นศาสดาองค์ใหม่
แล้วก็มีการประกอบพิธีกรรมอะไรต่างแต่อ้างว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาไปถึงที่เลยนะตามคลิปนี้ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
นายกุศลศรีอริยะค่ะแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหานุ่งขาวห่มขาวแล้วทำพิธีกันเนี่ยนะคะ
พันเอกปริศสุคันธศรีรองผอกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพู
เขาบอกว่าเขาจับตาดูอยู่เขาไม่ได้ปล่อยผ่าน
คนที่ประกาศตัวว่าเป็นศาสดาองค์สุดท้ายอะไรเนี่ยแล้วคนวิจารณ์กันเนี่ย
เขาก็ดูอยู่แล้วเขาเอาเรื่องนะแล้วเขาก็เตือนด้วยนะคะว่าอย่าหลงเชื่อเรื่องแบบนี้
คือเหตุการณ์นี้นะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู
แล้วเขาก็จัดกิจกรรมกันอีกสามสิบมีนาคม
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขารู้เขาก็เลยลงพื้นที่ไป
สถานที่ตรงนี้อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าว
เขาเรียกว่าสวนธรรมชาวศรีวิลัยเป็นบ้านชั้นเดียว
มีห้องนอนเดียวยังสร้างไม่เสร็จข้างบ้านกางเต็นต์เอาไว้สองข้าง
รองรับลูกศิษย์ลูกหาพื้นที่ด้านหน้าข้างบ้าน
มีพระพุทธรูปหลังบ้านมีห้องน้ำ
ประมาณสักสิบห้องได้นี่นะคะก็ลักษณะเป็นแบบนี้
ก็จะโล่งหน่อยกอรมนหนองบัวลำพู
เขาเฝ้าติดตามอยู่ค่ะแล้วก็มีการแจ้ง
ก็สั่งให้ติดตามเรื่องนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็ยังไม่พบว่าคนในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็เข้าใจว่าคนในพื้นที่เขาก็ไม่เห็นด้วย
ถ้ามีการจัดกิจกรรมขัดต่อสถานการณ์ในลักษณะ
แบบนี้มันเป็นเรื่องของความหมิ่นเหมในเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ
ก็เลยจะต้องมีการทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ต่อค่ะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาก็ตรวจสอบให้ ครับขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ได้ประสานไปยังฝ่ายส่งในพื้นที่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
การงดเว้นการให้พระสงฆ์ไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็กำชับไปยังผู้นำชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ให้ดูแลทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยเกี่ยวกับสถานการณ์การทำกิจกรรมของกลุ่มในกุศลที่บิดเบือนหลักคำสอน
แล้วจะไปตั้งตนเป็นศาสดานะฮะซึ่งจะไปสร้างความแตกแยกในสังคมในอนาคตได้
เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลหลักฐานพฤติกรรมครบองค์ประกอบความผิดเนี่ยเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีทันทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราก็ติดต่อสอบถามไปยังนายกุศลทันทีเลยนะครับ
นายกุศลศรีอริยะหรือว่าอดีตคือนายกุศลหมีเทศนี่คือภาพที่เคยให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ยันว่านายกุศลศรีอริยะจะจัดงาน สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่หนองบัวลำพูเหมือนเดิมนะครับ ยืนยันว่ามั่นใจว่าไม่ใช่การกระทำที่ผิดกฎหมาย
และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีหนังสือจากทางผู้ว่าหนองบัวลำพูส่งอะไรมาให้ด้วย
หากจะมี ส่งมาให้ก็ยืนยันว่า จะต้องสอบถามแล้วให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสิน
เพราะว่ามีคนไม่น้อยที่มีความเลื่อมใสสัทธานายกุศลนี่อันนี้เลขาส่วนตัวเขาบอกนะ
หลังจากนี้นะครับบอกว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อสำนักไหนอีกนะครับสำหรับนายกุศลนะครับ
โดยจะขอหารือพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของทางจังหวัดก่อนนะครับ
แล้วได้ข้อสรุปอะไรเนี่ยก็จะแจ้งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
แต่เขายืนยันว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย